คุณผู้ชมคะกลับมาดูอีกอย่างหนึ่งที่มันกำลังระบาดหนักมากในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ
หลายคนบอกว่าเข้าไปเต้นแล้วมันออกไม่ได้เพราะมันสนุกค่ะ
อย่างสาวคนแรกเนี่ยต้องยกให้เลย

เพราะว่าสนุกสนุกจริงแล้วก็แซ่บมากเลย
บอกเลยว่าตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ
เป็นเพราะว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้

เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยก็จัดเต็มทุกครั้งแล้วก็ความเซ็กซี่ไม่เคยพร่องค่ะ

ไปทำหน้าอกมาเออต้องเก็บตัวนิดนึง
รอดูนะจ๊ะว่าหน้าอกใหม่จะบิ๊กบึ้มกว่าเดิมยังไงนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะคนนี้ก็เซอร์ไพรส์แฟนเหมือนกันนะ
น้องเปล่าเปาวลีนั่นเองนะคะ

ชวนคุณสามีมาด้วยนะคะมาร่วมสร้างสีสันตลอดเลย
สำหรับลูกทุ่งสาวเสียงเหนือเปาเปาวลีแล้วก็คุณเอิร์ธกานั่นเองนะคะ
ที่คอยคิดคอนเทนต์น่ารักนะมาอวดลงโซเชียลตลอดเลย
แต่ดูจากสีหน้าของคุณสามีแล้วแม้เหมือนโดนภรรยาบังคับมาเล่นยังไงก็ไม่รู้นะ

หรือว่าพี่เอิร์ทเนี่ยเขาเป็นคนหน้านิ่งอยู่แล้วเหรอพี่แจ๊ค
ใช่คนนิ่งแบบนี้นั่นแหละค่ะแต่ว่าก็น่ารักนะคะคุณผู้ชม
ดูฝ่ายหญิงไปแล้วนะคะที่ฉันขอส่งประกวดกันบ้าง

หันมาแล้วคุณไผ่พงศธรคนบ้านเดียวกัน
คุณพี่เขาเต้นเอวลั่นปั้นอยู่หรือเปล่าคะ ใช่คือตอนแรก

คนเล่นกันเยอะแยะนางบอกแอปอะไรอะ
ใส่เขาเรียกอะไรผ้าขาวมงผ้าขาวม้า
เล่นนู่นเล่นนี่หยอกคนนั้นแซวคนนี้นะคะ
แล้วแต่ละคลิปแต่ละท่าของนางนะคะ
ด้วยความที่เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะ
โกน่ารักซื่อนะคะ

คนแบบว่าแชร์กันเยอะมากจริงค่ะ